ที่อำนาจเจริญนะครับก็มีฝนฟ้าขนองแล้วก็มีฟ้าผ่าลงมา

ฟ้าผ่าลงมาใส่ต้นไม้ใหญ่ทีนี้เห็นเลยเป็นกระแสไฟเนี่ย
มันผ่ามาตามสายไฟ แล้วก็มาผ่าตรงกระดิ่งของควายแม่พันธุ์
ทำให้ควายแม่พันธุ์ถูกฟ้าผ่าตายไปสามตัว
เจ้าของควายก็เล่าเหตุระทึกให้ฟังเลยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ
มีเหตุพายุฝนฟ้าขนองในพื้นที่ของจังหวัด
หลังพายุสงบผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้าน

บอกว่าเกิดเหตุฟ้าผ่าควายแม่พันธุ์ของเกษตรกร
ตายคาคอกในสามตัว
โดยนายสมจิตจันทบุตรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของควาย

บอกว่าฝนมันตกหนักมีฟ้าผ่าพาลงมาตรงต้นพอกขนาดใหญ่

จากนั้นกระแสไฟแรงสูงได้วิ่งมาตามสายไฟเลยครับ
บอกว่าโอ้โหเขาเห็นกับตาเลยนะฮะ
แล้วก็มันวิ่งมาตามสายไฟแล้วใช่ไหมครับ

ไฟแรงสูงวิ่งเข้าหากระดิ่ง
แขวนอยู่ที่คอของควายแม่พันธุ์ทั้งสามตัวเลย
ส่งผลให้แม่ควายท้องแก่สองตัว
และควายแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวตายคาที่เลยล่ะครับ
ซึ่งหากขายตอนที่ยังไม่ตายนะราคารวมกันน่าจะได้เป็นแสน
บาทเท่ากับตัวละเกือบ ห้าหมื่น บาทนะ
แต่ถ้าควายตายแล้วก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อ
ทำแค่เนื้อแห้งเนื้อแดดเดียวขายได้แค่ราคาถูกนะครับ
โดยเจ้าของควายบอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพเกษตรกร
ทำนาเลี้ยงสัตว์โดยเลี้ยงควายทั้งหมดสิบตัว
โดยควายแม่พันธุ์ทั้งสามตัวนี้ก็ผูกพันกับครอบครัวของตนเองมาก
เพราะเลี้ยงกันมาตั้งแต่ลูกยังเล็กและทุกปี
ควายเหล่านี้เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีเลยมันก็จะตกลูกให้นะฮะ

และการที่ควายมาถูกฟ้าผ่าตายในครั้งนี้
เหมือนกับศูนย์เสียสมาชิกในครอบครัวเลยนะครับ